สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามตรงๆกับผมพีรวัตร อัธนาคครับ
หน้าที่แทนคุณจอมขวัญเหล่าเพชรนะครับซึ่งวันนี้คุณจอมขวัญนั้นติดภารกิจนะครับ
คุณผู้ชมครับผ่านพ้นไปแล้วสำหรับช่วงเจ็ดวันอันตรายเทศกาลสงกรานต์
เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเพราะว่าวันนี้มีแถลงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
จากศูนย์ป้องกันและต้องการจะลดอุบัติเหตุทางถนนปี ห้าเก้า นี้
สปทครับตัวเลขของผู้บาดเจ็บตัวเลขของอุบัติเหตุสะสม
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกหมวดทุกรายการ เกิดอะไรขึ้น
ทั้งที่มีมาตรการเข้มงวดออกสื่อค่อนข้างบ่อย
ประชาชนก็น่าจะรู้เยอะแล้วเพราะดูจะเข้าถึงได้ง่าย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประโคมข่าวกันเต็มที่ทำไมคนตายยังเพิ่มขึ้น
และทำสถิติสูงที่สุดในรอบ สิบ ปีด้วย
วันนี้เราคุยกันนะครับกับคุณหมอสองท่านครับ
ท่านแรกนะครับผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน
คุณหมอธนพงศ์จินวงครับและอีกหนึ่งท่านเลขาธิการ

คุณหมอแท้จริงสิริพานิชครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
คุณหมอแท้จริงก่อนนะครับ คุณหมอครับ มาตรการก็ดูจะเข้มงวด ออกสื่อบ่อย ได้เลยครับ ครับ ครับ

แต่ทำไมผลลัพธ์มันออกมาเนี่ยตั้งใจว่าจะลดมันสวนทางครับคุณหมอ
เพราะว่าเราใช้มาตรการเหล่านี้มาเป็นสิบปีแล้ว
อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาตรการตรงนี้มากสักเท่าไหร่ ครับ
ต้องต้องอย่างนี้นะคือเราทำเหมือนเดิม
ผมถามคุณพีรพัฒน์นิดนึง ถ้าปีที่แล้วเนี่ยผมปลูกข้าวหนึ่งนา
ใช้พันธุ์ข้าวนี้ปุ๋ยนี้น้ำอย่างนี้ได้ข้าวหนึ่งเกวียน
ปีนี้ผมกับคุณพีรพัฒน์ก็ปลูกอีกหนึ่งไร่ ข้าวพันธุ์เดิม น้ำเดิมปุ๋ยเดิม
แล้วผมถามคุณวีรวัฒน์แล้วทำไมเราไม่ได้ข้าวมากกว่าปีที่แล้ว
คุณพีรพัฒน์ต้องบอกผมจะบ้าเหรอ ใช่ไหม อืม
คุณทำเหมือนเดิมอันนี้เหมือนกัน
ว่าเรายังทำอะไรที่เหมือนเดิม
แต่ว่าที่ผ่านมาในรอบ สิบ ปีเนี่ยมันก็มีบางช่วง
ที่ตัวเลขของผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตมันก็ลดลงถูกไหมครับคุณหมอ ถูกต้อง
ถูกต้องเหมือนกับเราที่นาตรงนี้

เราเริ่มปลูกใช่ไหมฮะเออมันได้ผลได้ผลได้ผล

ดินใช้ไปอะไรใช้ไปมันเริ่มจืด

ถ้าเราไม่ทำอะไรตรงนั้นเช่นขยายพื้นที่

มันก็เหมือนกันแหละครับ เห็นไหมมัน

เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรที่ต่างจากเมื่อก่อน
อันนี้ key นะฮะ ยกตัวอย่างอีกอย่าง เราทำอย่างเงี้ย ครับ
เราก็ทราบกันปีละสองครั้ง สงกรานต์เพิ่ง ผ่านไป ครับ อืม
แล้วเดี๋ยวเราหมดแล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มอีกทีหนึ่ง
ปีใหม่ เจ็ด วันสิบสี่วัน ผมถามคุณพีรวัตรอีกเหมือนกัน สิบสี่ วันอืม
ถ้าคุณพีรพัฒน์จะลดน้ำหนักเนี่ยทั้งปีเนี่ยนะครับเอาสักห้าโลอะ ครับ
พอมันชักจะอ้วนแล้วนะฮะคุณพีรพัฒน์บอก
เดี๋ยวผมทำสิบสี่วันในปีนี้คุณพีรพัฒน์จะลดได้ไหมครับ
ไม่น่าจะนะ มันไม่ได้เลย มันต้องทำสม่ำเสมอทั้งปี
แต่ช่วงนี้เราอาจจะมีงานเลี้ยงเยอะหน่อย
เพราะอาจจะไปงานช่วงเกษียณเราก็ต้องไป burn เยอะหน่อย
เช่นปกติเราเคยวิ่งสายพานวันละครึ่งชั่วโมง
วันนี้เรากินเยอะ มันก็เหมือนช่วงสงกรานต์
กินอะไรเทศกาลเยอะก็ต้องอาจจะวิ่งสักชั่วโมงหนึ่งแล้วตอนนี้
เห็นไหมมันต้องมีอะไรมาทดแทน แล้วทำทำสม่ำเสมอ
วันถ้าคุมเข้มเฉพาะ เจ็ด วันอันตรายสงกรานต์
วันอะไรปีใหม่คือ สิบสี่ วันนี้ยังไงก็ไม่ได้ผล

เดี๋ยวมาคุยเรื่องคีย์กันต่อว่า จะทำยังไงในเรื่องนี้ ได้ครับ

ชีวิตที่ตายบนถนนที่ตายจากอุบัติเหตุในปีนี้เนี่ย

ก็ส่วนหนึ่งก็เช่นเดียวกับอาจารย์แท้จริงฮะ
แต่สิ่งที่สำคัญผมคิดว่า นอกเหนือจากมาตรการที่ใส่ลงไป
มันถูกชี้ว่าสิ่งที่ใส่ลงไปต้องเพิ่มขึ้น
หรือจะต้องเปลี่ยนแปลงบางรูปแบบ
เพราะว่าเรามีความเสี่ยงที่ไม่ได้ลดลง
เรามีรถที่ออกใหม่ทุกวัน วันละ สองพัน กว่าคันอืม
เรามีการเดินทางที่มากขึ้นเรามีความเสี่ยงทั้งสายหลักสายรอง
เพราะฉะนั้นมาตรการต้องต้องพัฒนารูปแบบแล้วก็ต้องเพิ่มขึ้น
ปีนี้ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะฮะ
เพียงแต่ยังเพิ่มไม่ทันความเสี่ยง
การตรวจจับเรื่องเมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราตรวจจับได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน คดี
แต่ว่าพอลองวิเคราะห์ดูลึกจะเห็นว่าใน หนึ่งหมื่นแปดพัน คดีเนี่ย
ถ้าเทียบต่อจังหวัดต่อวันก็จะตกวันหนึ่งจับคนเมาได้ สามสิบสี่ คน ครับ
แต่ขณะที่เรามีคนดื่มแล้วก็มาขับรถเต็มไปหมดเลย

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่ผมผมกำลังชี้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่สมดุลกัน
ไม่ไม่สมดุลกับความเสี่ยงที่มีอยู่เต็มถนนเลย
คือความเสี่ยงหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากตัวเลขอุบัติเหตุ

หลักๆ แล้วความเสี่ยงมันมาจากอะไรบ้างครับคุณหมอยัง
เป็นปัจจัยเดิมไหมครับผู้ขับขี่พฤติกรรมถนนสภาพแวดล้อม
มันจะมีอยู่สองส่วนก็คือว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ยังเป็นเรื่องคน โดยเฉพาะเรื่องของการดื่มขับ ครับ
แล้วก็เรื่องความเร็ว ส่วนอีกด้านหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิด
เมื่อชนแล้วมีการตายเนี่ยตอนนี้ที่ที่นำโด่งขึ้นมาเลยเป็นเรื่องความเร็ว
หมายถึงคนที่เสียชีวิตนะฮะความเร็วเนี่ยจะเป็นสาเหตุของการตายเนี่ย
เป็นเบอร์หนึ่งอยู่ที่ สี่สิบ แล้วก็รองลงมาก็เป็นเรื่องดื่มขับ
แล้วก็ตัดหน้ากระชั้นชิดแล้วก็หลับใน
เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ก็อาจจะต้องมองทั้งสองส่วน
ด้านหนึ่งคือตัดวงจรตั้งแต่การเกิดเหตุเรื่องดื่มขับ
ตัดวงจรความรุนแรงก็คือเรื่องความเร็ว
กับอีกอันหนึ่งที่เป็นโจทย์เสริมขึ้นมาของของบ้านเราที่มันรุนแรงนะครับ
ไม่ใช่แค่ความเร็วไม่ใช่แค่หลับในหรือดื่มขับ
แต่ว่าเวลาเกิดเหตุเรายังมีปัจจัยด้านถนนเข้ามา
ก็คือมีการรถออกไปชนต้นไม้ข้างทาง
และแถมยังมีอีกปัจจัยหนึ่งเสริมเข้ามาอีกก็คือ
คนก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์นิรภัย ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย

มันเลยยิ่งทำให้บวกกันเลยตั้งแต่ความเร็ว
มีดื่มขับมีหลับใน มีการชนวัตถุอันตรายข้างทาง
ต้นไม้ข้างทางแล้วก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์นิรภัย
มันบวกกันอย่างนี้เลยทำให้ปีนี้ดัชนีความรุนแรงเนี่ยมันสูงนะ
คือตัวเลขการตายสูงอยู่แล้วนะ แต่ดัชนีการรุนแรงว่า ครับ
อันนี้อันนี้สูงมากนะเพราะว่า สี่ห้า ปีที่แล้วเหมือนที่อาจารย์พูด
ปีที่แล้วในอุบัติเหตุร้อยครั้งมีคนตายประมาณ เก้าถึงสิบ คน
ตอนนี้กระโดดขึ้นมาเป็นเกือบ สิบสาม คนแล้วครับ
คุณหมอแท้จริงครับสี่ร้อยสี่สิบสอง ศพที่เสียชีวิตอุบัติเหตุ สามพัน กว่าครับ อือฮึครับ
ยอดของผู้บาดเจ็บอีก สามพัน กว่าเนี่ย อือฮึ
มันบอกอะไรเราได้อีกบ้าง บอกว่ามาตรการที่ใช้ใช้มาเนี่ย
มันไม่ได้ผลอีกแล้วไหมมันล้มเหลวไปแล้วไหม
อย่าไปบอกว่ามาตรการที่ใช้มาไม่ได้ผล ได้ผลครับ ระดับหนึ่ง
อย่าลืมว่านะครับเราที่ใส่มาตรการนั้นเข้าไปนะเต็มที่แล้วนะ ครับ
เหมือนกับรถคันนี้ วิ่งได้ เอาเอาร้อยยี่สิบอะ คุณจะเหยียบมากกว่านี้
มันไม่ขึ้นถึงกว่าร้อยยี่สิบแล้วนะคุณจะกระทืบคุณจะเอาอะไรยังไง
มันก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นคันนี้มันไปได้ร้อยยี่สิบ
แต่ถามว่าแล้วเราอยากไปมากกว่า ร้อยยี่สิบ ได้ไหม มันต้องใช้รถคันใหม่นะ ครับ
ต้องเปลี่ยนรถเลยนะฮะ อ้าวใช่สิเอ้าแล้วถ้าคุณจะใช้คันเดิมเนี่ย
ถามว่ามันจะไปได้มากกว่า ร้อยยี่สิบ ไหม อืมก็จะคงเกิดแบบเดิม
มันก็เหมือนเดิมมันเร็วสุดแล้ว คนเท่านี้นะครับ
ตำรวจมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าผมเท่าคุณพิรพัฒน์ ครับ
เขาต้องนอนเขาต้องกิน สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำในช่วงเทศกาลเนี่ย
สุดแล้วครับผมไม่เคยโทษเจ้าหน้าที่นะครับว่า
ทำไม่พอทำไม่ดี ดีที่สุดที่เขาทำได้แล้ว
แต่ถ้าจะให้เหตุการณ์เนี้ยลดลงมากว่านี้ เราต้องเสริมเขาแล้วครับตอนนี้

อ้าวเรื่องใหม่ที่อาจารย์ธนพงศ์บอกไง
เรื่องความเร็ว เรื่องของสภาพแวดล้อมปัจจัย ถนนพฤติกรรมต่างอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เราคุมตรงนี้ได้ขนาดนี้นะ เราใส่ลงไปได้ขนาดนี้ อืม
ถามว่าถ้าเราจะให้มันได้ผลมากกว่านี้ต้องใส่อย่างอื่น
เสริม on top อะเอาพูดง่ายๆ on top ครับ
เช่นยังไงอะเช่นยังไง เช่นนะครับ
มาตรการที่ผมเคยคุยกับคุณจอมขวัญก่อนหน้านี้ ครับ
ถ้าเราสามารถทำให้คนทุกคนที่อยู่บนท้องถนนเนี่ย
ขับรถไม่ดี ตรงนี้จะช่วยเจ้าหน้าที่นะ
เราไม่สามารถเพิ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ มีแต่จะลดลงไปทุกปี
แต่เราเพิ่มตา บนท้องถนนได้ด้วยกล้องที่ติดหน้ารถครับ

ผมคิดว่าถ้ามีช่วยได้
ถ้ามีนะครับมันช่วยช่วยสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ย
ให้ได้ผลมากขึ้น ตรงนี้จะเป็นสิ่งใหม่เลยนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย
ถ้ารถทุกคันคุณพิรพัฒน์ลองมองภาพนิดเดียว ครับ
รถทุกคันมีกล้องแล้วบันทึกอยู่ตลอด

จะกล้าแบบประเภทที่เฉียวไปเฉียวมาไหมครับ อืม
เดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาเอาไปลงว่ากทอย่างเงี้ย
แล้วเขา search นิดเดียวเขารู้เลยนะฮะอ๋อ
นายพิรพัฒน์โอ้โหอยู่ช่องไทยรัฐ
ขับรถอย่างนี้เหรอเป็นไงครับเรียบร้อยฮะ อืม
เราอาจจะไม่กลัวเจ้าหน้าที่นะฮะ
เพราะเจ้าหน้าที่อาจจะอรุมอร่วยให้กับเรา ครับ
แต่โซเชียลไม่เคยอรุมอร่วยให้คุณนะครับ
อันนี้ผมถามสมมุติว่าผมเป็นเป็นตัวแทนของหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแล
แล้วคุณหมอแท้จริงเสนอมาแบบนี้ คุณหมอแท้จริงมีตัวอย่างที่ใช้แล้วประสบความสำเร็จ
มีอะไรการันตีไหมครับ ทำแบบนี้เลย ไต้หวัน
ดูมีกล้องเกือบทุกคัน ผมก็ไม่ได้บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
แต่ณขณะนี้ผมไปสำรวจกล้องที่ติดรถอยู่ในประเทศไทย
ขนาดมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะเรายังเห็นอะไรดีๆอยู่บนท้องถนนออกมาขนาดนี้
คดีหลาย ๆ คดีเนี่ยคลี่คลายด้วยกล้องนะครับ นี่มีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะ
แล้วถ้าเกิดถึงปลายปีนี้เราใส่กล้องเข้าไป ผมก็ไม่ได้พูดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
สัก ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมเชื่อเลยว่าคนขับจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น
โดยที่ผมไม่ต้องมารณรงค์เลย
โอเค เดี๋ยวกลับมาคุยกันกับคุณหมอแท้จริงต่อ
คุณหมอธนพงศ์ครับ นอกจากติดกล้องแล้วสมมติว่าอันนี้ผ่านครับ

คือก็เห็นด้วยส่วนหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าต้องมีตัวช่วย
อันนี้ตัวช่วยที่จะให้การบังคับใช้เนี่ยมันไปได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย
นอกเหนือจากเรื่องของ ภาคสังคมเนี่ย
คือเราต้องทำไงให้การบังคับใช้โดยตำรวจสามารถมีความครอบคลุมมากขึ้นครับ
คือการตั้งด่านการตั้งจุดตรวจไม่จำเป็นว่าจะต้อง ตั้งได้ตลอดครอบคลุม
แต่เรารู้ว่าจะมีความเสี่ยงในช่วงไหน
เช่นช่วงไหนจะเป็นช่วงพีคเราก็ออกแบบการการตั้งจุดตรวจให้สอดคล้องกับพฤติกรรมเสี่ยง
อันนั้นก็จะช่วยเซฟทรัพยากร
แต่อันที่สองเนี่ยที่น่าจะเสริมเข้าไปมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมาหรือเรื่องความเร็วก็คือว่าการมีอุปกรณ์ที่เพียงพอ
เสริมเรื่องนี้ได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้เกิดรูปธรรมเนี่ยก็คือว่า
ช่องทางระเบียบปฏิบัติให้ภาคเอกชนเนี่ยสามารถ ให้ตำรวจเช่าซื้อได้
แล้วก็แปลงค่าปรับเนี่ยมาเป็น มาเป็นค่าค่าใช้จ่าย

จะทำให้หลายประเทศจะใช้วิธีเอกชนร่วมลงทุน
อย่างของฝรั่งเศสของออสเตรเลียเนี่ย
เรื่องการติดกล้องความเร็วเป็นเอกชน
ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้การบังคับใช้ในครอบคลุม
อันที่สองที่เป็นตัวช่วยนอกจากอุปกรณ์
ก็คือ ทำให้ตำรวจมีข้อมูลที่สำคัญมากเลยครับ
คือเป็นข้อมูลความผิดซ้ำ
สมมุติผมไปดื่ม แล้วถูกจับวันนี้ ผมรีบสารภาพเลยเนี่ย ครับอืม
ไปถึงศาลปุ๊บศาลก็จะตัดสินเหมือนผมความผิดครั้งแรก ครับ
ผมอาจจะดื่มขับมาครั้งที่ห้าที่หก
แต่เนื่องจากต้องส่งฟ้องภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง

เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้การใช้ดุลพินิจเนี่ยมีข้อจำกัด

ซึ่งตรงนี้ต้องเป็นตัวช่วยให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีข้อมูลความผิดซ้ำให้ได้
แล้วก็อันที่สามนอกจากเรื่องอุปกรณ์เรื่องความผิดซ้ำเนี่ย
ผมคิดว่าถ้าปลดล็อกเรื่องกฎหมายได้นะ

ประเทศเขาจะมองเรื่องของ พฤติกรรมเสี่ยง ไม่ใช่เรื่องประมาท
อย่างของญี่ปุ่นเนี่ยเดิมเคยมองว่าเมาขับเป็นเรื่องประมาท
พอเขาเปลี่ยนเป็นการขับรถอันตราย
เขาเปลี่ยนจากประมาทเป็นขับรถอันตรายโทษต่างกันนะฮะ
เมาขับเดิมเนี่ยชนคนตายเนี่ยโทษสูงสุดสามปี
แต่กรณีขับรถประมาทโทษสูงสุด ยี่สิบ ปี

ซึ่งอันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่ามันมัน
นอกจากการบังคับใช้เข้มเนี่ยบทลงโทษที่เหมาะสมเนี่ย

เพราะว่าเรื่องนี้มีการพูดคุยกันมานาน
แต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดพีคสักที
แต่ว่าวันนี้ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้ด้วยถูกไหมฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อ ใช่ครับ

คำถามส่งมาทางไลน์ของไทยรัฐ รวมทั้งพาคุณผู้ชมไปดูสถิติหน่อยว่าปีนี้ที่
บอกว่าตายเยอะขึ้นอุบัติเหตุมากขึ้นผู้บาดเจ็บมากขึ้นเนี่ย
มันเป็นยังไงบ้างเปรียบเทียบกันแล้วปี ห้าเก้า กับ
ปี ห้าแปด นี้ปีนี้เนี่ยสูงขึ้นอย่างชัดเจน
เพราะว่าในหลากหลายปัจจัยนะครับ
นี่คือตัวเลขเปรียบเทียบสถิติอุบัติเหตุสงกรานปี ห้าแปด กับปี ห้าเก้า
และต่อไปครับนั่นก็คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนั้น
นำมาโดยสีแดงเมาสุราเมาแล้วขับครับจากนั้นก็จะเป็นเรื่อง
ของการขับรถเร็วเกินกำหนดการตัดหน้าแบบกระชั้นชิดทั้งหมด
ทั้งมวลนี้ ในช่วง เจ็ด วันอันตรายเทศกาลสงกรานต์ปี ห้าเก้า เนี่ยสรุป
มาได้แบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมเรากลับมาถามตรงๆกัน
ต่อว่าถ้าจะแก้กฎหมายเนี่ยเอาแก้ยังไง แล้วมั่นใจเลยใช่ไหม
ครับว่าถ้าแก้แล้วปัญหาจะไม่เกิดอดใจรอสักครู่ครับ
กลับมาติดตามถามตรงๆกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้
รับหน้าที่แทนคุณจอมขวัญเหลาเพชรนะครับ เราคุยกันเรื่อง
ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์มีมาตรการ เจ็ด วันอันตราย
ก็แล้ว สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นความสูญเสียยัง
คงมีมากขึ้นและดูเหมือนกับว่าแนวโน้มรุนแรงเนี่ยก็จะ
เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย เราคุยกันต่อนะครับว่าถ้าเกิดจะแก้
ปัญหานี้เนี่ยปลดล็อกทำอย่างไรดี คุยกันต่อกับคุณหมอแท้
จริงนะครับคุณหมอครับก่อนจะคุยเรื่องของกฎหมายที่เมื่อกี้เราค้าง
กันไว้ ปีนี้เนี่ยมอเตอร์ไซค์ เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด ถนนที่ อือฮึ
เกิดอุบัติเหตุก็เป็นทางหลวงมากกว่าพวกทางชุมชนทางชน
บท ช่วงเวลาที่เกิดสี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม เกิดบ่อยที่สุด เรา ครับ ครับ ครับ
นี้มันบอกอะไรเราบ้างแล้วถ้าจะแก้คือต้องแก้ยังไงบาง
คนบอกห้ามมอเตอร์ไซค์ไม่ให้วิ่งบนถนนเลยไหมล่ะ หรือถนน
ต้องทำยังไงดีครับ อืม เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ รู้มาเมื่อสิบ
ปีที่แล้ว สิบ ปีนี้ก็ยังมีปัญหานี้อยู่ มันก็ย้อนกลับมา
ต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเราใช้เหมือน
เดิมรถคันเดิม คุณจะไปวิ่งให้เร็วกว่าเดิม มันไม่มีทาง อืม
มาตรการกล้องทำได้ไหม โอเค ถ้ารัฐยังยังทำไม่ได้ ครับ
มันต้องไปศึกษาแก้ กฎหมายอะไรบางตัวเนี่ยนะครับ
ผมในฐานะที่เป็นเอกชน ผมจะเริ่มรณรงค์แล้วครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้หรือวันนี้ไม่รอแล้วครับไม่รอ
เป็นไปได้ไหมต่อไปนี้ถ้าคุณมีประกันแล้วคุณไปติดกล้อง
ปีหน้าผมลดประกัน ให้คุณสักสี่ห้าร้อย อะ ใช่ อะ อ่าเรื่อง กล้องนี่อาจจะช่วยแก้ปัญหาได้ในบาง ส่วนเกี่ยวกับ ยานยานพาหนะถนนล่ะครับปีนี้มันน่าแปลกปกตินี่คือ สายรองจะเกิดอุ
เหตุบ่อยกว่าสายหลัก แต่ปีนี้คือถนนหลวงถนนของกรมทางหลวงด้วย

ถนนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดนะฮะ อืม

ที่ว่าเนี่ยเมาเร็วนะฮะอะไรโทร
ดังนั้นถ้าคนไปโทษว่าก่อถนนมันไม่ดีมันขรุมันขระ
จริงถนนขลุขระเนี่ยโอกาสเกิดอุบัติเหตุน้อยกว่าถนนดีๆด้วยนะครับ
ทางตรงเนี่ยเกิดอุบัติเหตุมากกว่าทางทางอะไรคดเคี้ยวด้วยซ้ำไป นะครับ อืม
เราต้องดูว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะพฤติกรรมคน
เราต้องแก้ที่พฤติกรรมคน
พฤติกรรมคนเนี่ยจะแก้ไม่ได้เลยนะครับ
ถ้าบอกว่าลนรงค์อย่างเดียวให้รู้รู้ไม่ได้แปลว่าจะแก้พฤติกรรมนะครับ
รู้แล้วต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าฉันทำเนี่ยไม่คุ้ม โดนแน่
ในกอคนเดียวกันอยู่ประเทศไทยทั้งเมาแล้วขับทั้งขับรถเร็ว
ไม่เคยเคารพกฎจราจร ให้เขาเนี่ยไปขับที่สิงคโปร์
ผมไม่ต้องรณรงค์คุณหมอท่านนะผมไม่ต้องพูดอะไรกับคนนี้เลยนะไม่ต้อง
เขาขับรถอย่างดีเลย ไม่ผิดกฎจราจร อืม
ในขณะเดียวกันเอาคนสิงคโปร์ในขออยู่สิงคโปร์
เป็นคนสิงคโปร์นะครับ ขับรถดีทุกอย่าง
มาขับรถที่เมืองไทย เหมือนคนไทย
แปลว่าอะไรครับ ไม่ได้แปลว่าอยู่ที่จิตสำนึกเขานะ
คนคนเดียวกันทำไมอยู่สองสถานที่พฤติกรรมถึงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ผมไปไต้หวันเนี่ย คนที่นั่นบอกว่าถ้าจะจ้างคนขับรถนะ
คือเขามีบริษัทเยอะนะเขาจ้างคนไทยไปเป็น พนักงานเยอะครับ
เขาบอกต้องจ้างคนไทยถ้าจะจ้างพนักงานขับรถนะ
เพราะคนไทยเป็นคนที่ขับรถดีที่สุดที่ไต้หวัน
เออ แปลกไหม ผมก็เอ๊ะทำไมดิไปดูกฎหมายเขาสิครับ อืม
คนนั้นที่ขับรถที่ดีที่ไต้หวันมาเมืองไทยเนี่ยเรียบร้อยนะฮะ
มันก็เหมือนกับเวลาเราไปถามคนที่มาเลหรือสิงคโปร์
บอกว่าเฮ้ยคุณทำได้ยังไงเนี่ยเมาแล้วไม่ขับ
เขาบอกอุ้ยกฎหมายมันแรง ใช่ไหมถ้าทำเนี่ยเขาโดน อืม ครับ
แต่เขายังเยอะเย้ยผมด้วยนะเขาบอกถ้าเขาจะเมาแล้วขับเนี่ย
ง่ายนิดเดียวผมว่าเออทำได้ไง แค่ขับรถผ่านด่านไปที่หาดใหญ่อะ

ถ้าเกิดว่าจะแก้พฤติกรรม แก้กฎหมายครอบคลุมหมดเลยไหมครับ

อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ผมเพิ่มนิดเดียวฮะ
คือประเด็นเวลาเราพูดถึงอุบัติเหตุก็อยากจะย้ำว่า
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนี่ยังเป็นเรื่องของคน
แต่ก็ยังมีปัจจัยด้านกายภาพนะฮะ
แล้วตอนนี้กายภาพที่ที่บอกว่ามาเสียชีวิตบนถนนทางหลวงเยอะเนี่ย
อย่างที่เรียนนะครับว่าปัญหาของกายภาพบ้านเราเนี่ย
จะเป็นเรื่องของมีวัตถุอันตรายอยู่ข้างทาง
ก็คือพอหลุดไปก็เจอต้นไม้ เรามีเคสใหญ่ๆปีนี้นะฮะ
ที่ชนต้นไม้เนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ ศพ

ก็ควรจะออกแบบวิธีป้องกัน นะฮะ อืม
คือที่ที่มีอยู่แล้วก็สามารถป้องกันได้
คือไปวิเคราะห์ว่าตรงไหนเป็นทางโค้งเป็นจุดเสี่ยงที่รถมีโอกาสหลุด
ก็ติดกาดเร็วหรือว่าจะทำเครื่องป้องกัน

แต่ส่วนวันนี้กลับมาประเด็นเรื่องเรื่องพฤติกรรมเนี่ย
ผมคิดว่า เวลาพูดถึงกฎหมายเนี่ย
ต้องคิดถึงการบังคับใช้ด้วย
หลายครั้งเรามีกฎหมายที่ดีนะ
แต่ว่าตกม้าตายตรงการบังคับใช้
เพราะไม่มีอุปกรณ์หรือว่าไม่ได้ใช้โทษสูงสุด
เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ตำรวจสามารถบังคับใช้ได้ด้วย
เช่นเมื่อกี้ที่เราพูดแล้วเรื่องการมีอุปกรณ์ ครับ

ถ้าจะไปแก้กฎหมายยึดรถเนี่ยเพื่อให้บังคับใช้ได้เนี่ยนะครับ
อันหนึ่งก็คือตำรวจเนี่ยติด ติดจุดสำคัญเลยคือว่ายึดเสร็จต้องมาดูแลรถ
แต่ว่าในระเบียบปฏิบัติถ้าเราแก้ได้ก็คือว่าทำให้ภาระของการต้องดูแลรถเนี่ย
ไปตกอยู่กับผู้กระทำความผิด
เช่นต้องจ่ายเงินให้บริษัทเอกชนมาลากรถไปเก็บรักษาในในช่วงเวลาที่กำหนด

กฎหมายลักษณะนี้จะทำให้บังคับใช้ได้จริง นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าเวลาเราคิดเนี่ยอาจจะต้องคิดให้ให้ให้ครบ นะครับ ครับ

สั้นๆ คนละหนึ่งนาทีเลยนะครับ ถามตรงๆ คุณหมอแท้จริงครับ
ทำยังไงให้อุบัติเหตุในไทยเนี่ยมันน้อยที่สุดคือถ้าเป็นศูนย์ได้ยิ่งดี
สั้นๆครับ กฎหมายต้องเข้มนะครับ ต่อเนื่องและปฏิบัติได้
อันนี้แหละครับเป็นหัวใจเลยครับ ถ้ากฎหมายยังไม่เข้มนะฮะ
ให้ผมมาพูดทุกวันนะ ไม่มีทางลดครับ
คุณหมอครับ เรื่องการบังคับใช้กฎหมายนี่เห็นด้วยเลยฮะ
ต้องบังคับใช้ที่ต่อเนื่องเพราะว่าพฤติกรรมที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้
มันเป็นพฤติกรรมที่เกิดทุกวัน ไม่ได้เกิดเฉพาะสงกรานต์ปีใหม่
งั้นการบังคับใช้ที่ต่อเนื่องจะค่อยทำให้คนไทยคุ้นชิน
อาจจะชินถึงขั้นที่ว่าต่อไปเราไม่ต้องมีเจ็ดวันอันตราย
ถ้าบังคับใช้ได้ต่อเนื่อง ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ต้องทำคู่ขนานกัน
เราก็ยังเจอโจทย์ของเรื่องกายภาพต้องมีการจัดการถนนจัดการด้านสิ่งแวดล้อม
รวมไปถึงกิจการด้านรถให้ให้มีประสิทธิภาพ
แล้วก็สุดท้ายประเด็นสำคัญของบ้านเราอาจจะต้องถึงเวลาที่ไปทำต้นทางให้ดี
ตั้งแต่ใบขับขี่เตรียมคนเข้าสู่ถนนให้ให้ดีกว่านี้

ตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางมันจะได้ไม่ต้องมาเกิดความสูญเสียอีกนะครับ
คุณผู้ชมไม่ใช่แค่ เจ็ด วันอันตรายเท่านั้นจากข้อเสนอของคุณหมอทั้งสองนะครับ
ให้เป็น สามร้อยหกสิบห้า วันคือตลอดทั้งปีเนี่ยรณรงค์กันแบบต่อเนื่องเลย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุและความสูญเสียขึ้นอีก
เหมือนกับที่เคยผ่านมาโดยเฉพาะปีนี้
บทเรียนราคาแพงนะครับสูงที่สุดในรอบ สิบ ปี
ไม่พูดถึงไม่ได้วันนี้เลยต้องเชิญทั้งสองท่านมาคุยถามตรงๆ

พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ